อัปเดตอาการป่วยของสองสามีภรรยานะคะคุณแมททิวแล้วก็คุณลีเดีย
นะคะน่าชื่นใจใจชื้นมานิดนึงแล้วนะ ใช่แล้ว
เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะทั้งคู่ก็ได้โพสต์นะคะเล่าความคืบหน้าการรักษา
แต่รอบนี้ค่ะไม่ได้ใส่แมสแล้วนะคะหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่านี่ไง
สดใสใช่ถูกต้องคุณหมอเนี่ยอนุญาตนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาถอดแมสกันเองเด้อ
ตอนนี้ค่ะทั้งคู่บอกว่าร่างกายกำลังฟื้นตัวเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ผลตรวจก็ยังเป็นบวกอยู่นะจ๊ะ
พี่แมททิวตรวจมาห้าครั้งลีเดียเนี่ยสามครั้ง
ผลคือยังพบเชื้อโควิดอยู่ค่ะ
อาจจะต้องรอไปอีกสักพักคุณหมอถึงจะตรวจให้อีกครั้ง
แต่สิ่งที่ เบาใจก็คือผ่านช่วงวิกฤตสิบ วันอันตรายมาแล้วก็ อย่างที่เห็น ครับ การ เรา
ตอนนี้ค่ะก็แค่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไปต่อไปเรื่อย
เพื่อช่วยผู้ป่วยคนอื่นด้วยค่ะ
บางคนอาจจะตกใจว่าวันนี้ไม่ได้ใส่แมสกันนะครับ

ซึ่งทางคุณหมอบอกว่าโอเคอยู่
เพราะว่าเราก็ทั้งคู่ก็คือผ่านในส่วนที่เป็นไวรัสที่มันที่มันจะเป็น

มันคงไม่ได้มีอากาศที่จะไปไปส่งไปส่งกลับอะไรอย่างนี้นะฮะ

เคสเราเนี่ยอาการเราค่อนข้างโอเคทุกอย่าง
บางคนนี่แบบเดินยังเหนื่อยยังหอบอยู่
บางคนก็คือตั้งแต่แรกเข้ามา

ของพวกเราก็ถือว่าน่าจะน่าจะผ่าน

แล้วตอนนี้ผ่านมาเป็นยี่สิบกว่าวันแล้วอย่างเงี้ย

น่าจะไม่ซุดอีกรอบ
เราหายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิ่งที่ดีก็ตรงที่ว่า

อาจจะช่วยผู้ป่วยคนอื่นได้
อย่างที่ที่คุณหมอบอกกันว่าอาจจะ เอาตัวพลาสมาเราไป ช่วย ได้อะไรอย่างนี้ ก็ อืม อืมไป บริจาคอะไรอย่างนี้ก็
หายดีแล้วก็คงต้องจัดการอย่างแน่นอน
เห็นแบบนี้ใครหลายคนก็ไม่ต้องดราม่านะคะ

เพราะว่าเชื้อเขาอยู่ในช่วงที่มันไม่กระจาย

เอานี่ชุดนอนของลูกมาหอมมาดม